มาดูลอตเตอรี่๑๗๖ใบเป็นของใคร

ใกล้จะเที่ยงใกล้จะบ่ายสองหมดเวลาขายแล้วเนี่ยนะฮะ
คือมีพลเมืองดีเขาไปเก็บลอตเตอรี่ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกใบ

เข้าไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่ตำรวจ

ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ก็คือนายกิติศักดิ์หอมจันท
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลครูบางหลวง

สลากินแบ่งรัฐบาลบริเวณถนน
เรียบคลองพระอุดมอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี

ไม่คิดจะฮุบไม่คิดจะเก็บไว้เองนะครับ

ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเอามาแจ้งความกับตำรวจนะครับ

ไปแล้วก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ใบ
งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เลยนะ
นะครับซึ่งหากผู้ใดเป็นเจ้าของ
ให้นำหลักฐานไปติดต่อขอรับคืนได้
ที่สพครูบางหลวงโดยด่วนเลยนะครับ
เดี๋ยวคุณยังมีเวลาพอที่จะไปขายได้ทันอยู่นะ